อันนี้ค่ะคือก็ต้องส่งกำลังใจไปให้คุณเอสกันตะพงบำรุงรัก
และครอบครัวของคุณเอสด้วยนะคะคุณเอสเป็นนักแสดง
เชื่อว่าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวนี้กันแล้วล่ะค่ะ
คือพิธีกรที่ร่วมงานเนี่ยบอกเลยว่าทันทีที่คุณเอสวูบหมดสติ
ได้มีการปฐมพยาบาลแบบทันทีแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดล่าสุด
ตอนนี้น่าจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าฟื้นจากอาการหมดสติแล้ว
แล้วก็ตอบสนองต่อการรักษาด้วยค่ะ
บ้านเมืองไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็เผานู่นเผานี่ระเบิดที่นู่นที่นี่
ไม่มีใครรักษาความสงบเรียบร้อยของชาติบ้านเมืองได้นะครับ
ผมก็จะชี้แจงก่อนนะครับว่า
คุณผู้ชมค่ะนี่คือภาพจังหวะที่เกิดเหตุเลยค่ะ
เมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมคือเมื่อวันอังคาร
ด้านล่างมีเสียงโวยวายตะโกนกันดังมากนะคะ
เห็นหน้าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็มองแบบตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบงง
ด้านล่างสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
คุณเอสกันตะพงบำรุงรักพิธีกรของกิจกรรมนี้
วูบเป็นลมหมดสติไปเลย
จากเก้าอี้วิ่งลงไปช่วยทันทีเลยนะคะครับ
จากนั้นทีมงานก็รีบประสานทีมแพทย์ฉุกเฉิน
นำตัวคุณเอสส่งโรงพยาบาล
ต้องปั๊มหัวใจไปตลอดเส้นทาง
เพราะอาการของคุณเอสคล้ายไม่ตอบสนอง
ตอนนี้คุณเอสอยู่ในขั้นตอนการรักษาค่ะ
ตั้งแต่เกิดเหตุทางช่องต้นสังกัด
ประสานกับแพทย์และครอบครัวของคุณเอส
เพื่ออัปเดตอาการอยู่ตลอดเวลา
เที่ยงวันนี้ คุณหมอแจ้งว่าร่างกายของคุณเอสมีการตอบสนองต่อการรักษาซึ่งถือเป็นข่าวดีนะคะ และฟื้นจากอาการหมดสติแล้ว ครับ
เดี๋ยวรอให้ทางครอบครัวของคุณเอส
เป็นผู้ตัดสินใจแถลงข่าวด้วยตัวเองจะดีกว่า
อยากจะอัปเดตอาการอัปเดตความคืบหน้า

ขอให้ทางครอบครัวเป็นคนให้ข้อมูลอย่างละเอียด

ก็คือขอให้ทุกคนช่วยอธิษฐานให้กับคุณเอส

นี่นะคะนี่คือภาพภรรยาของคุณเอสนะคะ
เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง
ส่งข้อความไปให้กำลังใจเยอะมากจริงค่ะ
คุณผู้ชมค่ะขอให้อาการดีขึ้น

และติดตามอาการกันโอ้โห
อยากจะได้ข้อมูลความคืบหน้าอยากจะฟังข่าวดี
ว่าคุณเอสดีขึ้นหรือยัง
คือมันก็เกิดคำถามนะคะว่า

ก็จะทราบดีว่าคุณเอสนั้นเป็น
ผู้ชายที่สุขภาพดีแข็งแรง

ผู้จัดการส่วนตัวก็ยืนยันว่าคุณเอสไม่มีโรคประจำตัวอะไร

ว่าคุณเอสออกกำลังกายตลอดเลยค่ะ

คุณเอสอายุเพิ่งสามสิบกว่านะ
แล้วลูกยังเล็กลูกน่ารักมากลูกสาว

ที่มารณรงค์เรื่องโรคหัวใจ
ไม่ใช่เรื่องไกลตัว

คุณเอสเป็นโรคหัวใจอะไรหรือเปล่า

คลิปนี้ที่โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจ
มันคือส่วนหนึ่งของละคร

ไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นโรคหัวใจอะไร

ถามท่านรองอธิบดีกรมอนามัยเพิ่มเติม
นะคะในแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชรา

คือคนที่มีอาการวูบ

อาจจะมีโรคประจำตัว
ซึ่งบางคนก็รู้ตัวว่ามีโรคประจำตัว
แต่บางคนอาจจะไม่รู้ตัว

หรือบางทีดื่มกาแฟ

หรือทำงานหนักหักโขมพักผ่อนไม่พอนอนน้อย
กินน้ำกินอาหาร

ทำให้หมดสติได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวฟัง
เสียงท่านรองอธิบดีกรมอนามัยนิดนึงค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมีส่วนที่ทำให้การทำงานของอวัยวะในร่างกายสำคัญ
สำคัญไม่ว่าจะเป็นสมองหรือหัวใจเนี่ยทำงานผิดปกตินะครับ
ออกซิเจนนะครับเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ
คนที่นอนพักผ่อนไม่พอเนี่ยอันนี้สำคัญเลยครับ
แล้วก็ไปดื่มชาดื่มกาแฟ
เพื่อที่จะได้เกิดกระตุ้นร่างกายให้ทำงานได้มากขึ้นไปอีก
ร่างกายก็ทำงานหนักเกินไปอันนี้มีผลทั้งสิ้นครับ
ที่อาจจะทำให้เป็นลมหมดสติวูบได้แบบไม่รู้ตัว

ขอให้อาการดีขึ้นแบบเร็ววันแล้วก็หายไว
แต่คุณผู้ชมคะมิ้วขอพูดถึงอีกคนนึงที่วูบไปเหมือนกัน
อาทิตย์ริวค่ะคุณอาทิตย์ตั้งสวัสดิ์รัฐ
หรือคุณริวอดีตพระเอกนักร้องชื่อดังยุคเก้า

วูบหมดสติกลางตลาด ตลาดนัดค่ะในกรุงเทพนี่แหละ

ล่าสุดมีการเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กริวอาทิตย์
ก็ต้องให้คุณหมอเรื่องกระดูกเรื่องของเส้นประสาทตรวจสอบ
ว่ามีเส้นเลือดฝอยแตกหรือเปล่า
เพราะก่อนสลบอาเจียนรุนแรงมาก
และปัสสาวะเองโดยไม่รู้ตัว

ส่งผลต่อการเดินการเคลื่อนไหวหรือเปล่า
ก็เนี่ยค่ะตอนนี้เหมือนกับหมอกลัวจะล้ม
เพราะไม่มีแรงเลยแขนขาอ่อนแรงไปเลย
ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกระยะหนึ่งค่ะ

คุณริวก็อายุก็ยังไม่เยอะ สี่สิบสี่ ขอให้ปลอดภัยทั้งคู่เลยนะฮะ ใช่ค่ะ อืม